ช่วงนี้มาดูที่เรื่องของเศรษฐกิจเรื่องของปากท้องพี่น้องประชาชนกันหน่อยนะครับ
ทางด้านของกระทรวงพาณิชย์ก็สารต่อเรื่องของโครงการบัตรคนจน
หรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเฟสสองนะครับ
จะมีการนำเฟรนชายมาต่อยอดพัฒนา
แล้วก็ให้อาชีพกับผู้มีรายได้น้อยต่อไปด้วยครับ
โครงการเฟรนชายสร้างอาชีพเพื่อผู้มีเวลาได้น้อย
ระยะแรกกระทรวงพาณิชย์ก็จะคัดเลือกเฟรนชายขนาดเล็กครับ
ที่มีมูลค่าการซื้อขายต่อธุรกิจไม่สูงนัก
อยู่ระหว่างที่ หนึ่งหมื่นถึงห้าหมื่น บาทครับ
ลูกชิ้นทอดข้าวเหนียวหมูปิ้งกาแฟโบราณ
ให้กับผู้มีรายได้น้อยเลือกไปทำธุรกิจได้ทันที
โดยตั้งเป้าช่วยผู้มีรายได้น้อยอาชีพ

แล้วก็กระตุ้นเศรษฐกิจฐานรากได้ราว สองพัน ล้านบาทครับ
ผู้ที่เข้ามาอบรมเนี่ยก็จะคุยกับมีโอกาสคุยกับเจ้าของแฟรนไชส์

มีโอกาสเห็นชิมได้เลยว่าของที่ขายเป็นยังไง
แต่ว่าจริงแล้วไม่ใช่คนเข้ารับการอบรมมาเลือก
ว่าอยากจะซื้อแฟรนไชส์ไหนอย่างเดียว
เจ้าของแฟรนไชส์เนี่ยก็จะต้องเลือกคนที่มา
ว่าคุยกันแล้วเขาเห็นว่ามีศักยภาพ
สำหรับการดำเนินการกรมพัฒนาธุรกิจการค้าจาม
ร่วมกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับ
เชิญชวนผู้มีเวลาได้น้อยไปร่วมโครงการ
โดยมีธนาคารของรัฐไปช่วยเหลือด้านสินเชื่อ
ล่าสุดก็มีธนาคารออมสินได้เตรียมวงเงินสินเชื่อต่อรายสูงสุดไม่เกินหนึ่งล้านบาทนะครับ
อัตราดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ครับต่อเดือนนะฮะในหนึ่งปีแรก
แล้วก็คิดร้อยละ ศูนย์จุดห้า ถึง หนึ่ง หรือว่า ศูนย์จุดห้า ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะฮะในปีถัดไป
ครบระยะเวลาเจ็ดปีในการชำระเงินกู้คืนนะครับ
ซึ่งก็มีบรรษัทประกันสินเชื่ออุตสาหกรรมขนาดย่อมหรือว่าบศย.

ก็จะเริ่มให้ขอสินเชื่อได้สักประมาณเดือนมิถุนายนปีหน้านะครับ